คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุที่จังหวัดขอนแก่นนี้กันหน่อยนะฮะ

พ่อต้องบันดาลโทษะยิงลูกจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุจากการทะเลาะเพราะก่อนนั้นลูกขอเงิน

คุณผู้ชมฮะลูกเสพยาเสพติดขอเงินพ่อไม่ได้
หาเรื่องทะเลาะกับพ่อหาเรื่องทะเลาะกับคนในบ้านนะครับ
ทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของลูกชายคนนี้

เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ
บ้านหนองผือหมู่ห้านะฮะตำบลทุ่งโป่งอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่นนะครับ
หน้าประตูบ้านพบศพของนายพรชัยอายุยี่สิบเจ็ดปี

ก็ถูกยิงหนึ่งนัดกระสุนเข้ากลางศีรษะและกลางอกนะฮะ
บนพื้นมีชิ้นส่วนเก้าอี้พลาสติกแตกกระจัดกระจายหลายตัวนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนผู้เป็นพ่อของผู้เสียชีวิตแล้วฮะ
คือนายสุธีอายุห้าสิบเอ็ดปีรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ลูกชายคนนี้มาขอเงินพ่อแต่พ่อไม่ให้ก็เลยเกิดการทะเลาะกันขึ้น
คนเป็นพ่อโมโหครับบันดาลโทษะ
ใช้ปืนลูกซองยาวไทยประดิษฐ์ยิงใส่ลูกชายหนึ่งนัดเสียชีวิตคาที่
สำหรับผู้เสียชีวิตมีพฤติกรรมติดเหล้าและยาเสพติดอย่างหนักนะครับ
ซึ่งตำรวจนะฮะได้คุมตัวนายสุธีไปสอบปากคำที่โรงพักส่วนผู้เสียชีวิตก็ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลอุบลรัตน์นะครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านผู้เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะฮะบ้านที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งไปพบกับใครล่ะคุณ
ของผู้ก่อเหตุก็คือปู่ของผู้เสียชีวิต
พ่อแม่เมื่อ ได้เงินไป นะคุณ รอบแรก ได้เงินไปนะ ตอนพ่อสิขา เมาเนี่ย ขี่รถมาบ้าน
ใช้หมดอย่างรวดเร็วก็จะมาขอเงินอีกนะฮะ

พอตอนเย็นมาอีกแล้วกลับมาบ้านมาอีกแล้ว

พ่อแม่ก็กลัวลูกอารวาสทำร้าย
พ่อแม่ก็หลบหนีมาอยู่ที่บ้านปู่แล้วนะ
ห่างจากบ้านพ่อแม่อายุประมาณ ยี่สิบ เมตร
ทีนี้ครับตัวลูกชายตามมาครับ
ทุบทำลายเก้าอี้ทำลายพัดลมพังเสียหาย

นะครับ นายทองอินปู่ผู้เสียชีวิต
บอกอีกว่าหลานชายมีเรื่องทะเลาะกับพ่อเขาเป็นประจำ
แต่ว่าหลานชายเนี่ยนิสัยลักเล็กขโมยน้อยสร้างปัญหากับ
ครอบครัวมานานหลาย ปีแล้ว สาเหตุเนี่ยแน่นอน ยาเสพติดแล้วก็ติดเหล้าอย่างหนักนะฮะก็คิดว่าครั้งนี้พ่อของหลานก็คือลูกของฉันเองนะฮะคงทนไม่ไหว เพิ่ นเพิ่นเปิดออกแล้วก็ยิงเลย แม่นบ่ครับ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการวางแผนจะฆ่าลูกตัวเองนะครับ

ปู่บอกแบบนี้คนในบ้านนี่แหละ
จะถูกหลานฆ่าตายเพราะหลานมีมีดด้วยนะครับ
ทีนี้ทาง ตำรวจตำรวจสพออุบลรัฐ ภูมิกับ จักลม อยู่ไสก็บ่ รู้คือกันล่ะนี่ก็ได้

ขี่รถจักรยานยนต์ เสียงดังและ ยังก่อ เหตุทะเลาะวิวาทกับผู้ อื่นไปทั่ว เขาก็ว่า สรุปพุ่นล่ะบ่
มีประวัติเคยถูกจับในคดีรักทรัพย์และคดียาเสพติดนะครับ

แก่พ่อของผู้ตายก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและกระสุนปืนโดยไม่รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

มาขอประกันตัวผู้เป็นพ่อไปแล้ว
เพราะว่าต่างคนต่างบอกว่าพ่อเป็นคนดีแล้วก็น่าสงสารนะฮะ